ช่วงนี้นะครับอยู่ระหว่างการถือศีลอดในเรือนรอมรอนเอ่อรอมฎอนนะครับ

และในวันนี้เองเนี่ยทูตจากประเทศมุสลิมนั้น
ก็เดินทางมาเพื่อมาร่วมงานเลี้ยง
ละสินอดที่จัดขึ้นโดยกระทรวงการต่างประเทศ
เราไปติดตามรายงานล่าสุดนี้พร้อมกันนะครับ
กับบรรยากาศโดยคุณตรีสิริเสวิเศษ
รายงานจากศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับ

บรรดาเอกอัครราชทูตและอุปทูต
ประเทศมุสลิมกว่า ยี่สิบ ประเทศนะคะ
รวมไปถึงพี่น้องชาวมุสลิมและผู้นำชุมชนมุสลิม

ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยง

เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาโดยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ

บรรดาคณะทูตประเทศมุสลิมประจำประเทศไทย
โดยนายสุวัสดิจิราพันธ์รองประหลัดกระทรวงการต่างประเทศ
ในฐานะผู้แทนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา

มีเอกอัครราชทูตและอุปทูตจาก ยี่สิบ ชาติ
รวมถึงผู้นำชุมชนและนักวิชาการเดินทางเข้าร่วมงานจำนวนมาก
สำหรับงานเลี้ยงละศีลอดที่กระทรวงการต่างประเทศจัดขึ้น

โดยในปีนี้ก็ถือเป็นปีที่แปดแล้ว
โดยมีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างรัฐบาลไทยกับประเทศมุสลิม
นอกจากนี้ก็ยังเป็นการสนับสนุนกิจการศาสนาอิสลาม
และชุมชนไทยมุสลิมในด้านต่างด้วย
โดยในโอกาสนี้รองประหลัดกระทรวงการต่างประเทศ
ก็จะได้มอบเงินสนับสนุนการจัดงานเลี้ยงละสินอด

ให้กับนายสามารถมาลูลีมประธานมูลนิธิ
เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
ในส่วนของการเลี้ยงอาหารละสินอดครั้งนี้นั้น
ในช่วงเย็นก็จะเป็นการจัดเลี้ยงอาหารว่างหลากหลายชนิด
และอินทภารำให้กับผู้ร่วมงานได้ละสินอดกันอย่างพร้อมเพลียงกัน
โดยทันทีที่ถึงเวลาละหมาดมะกริบ
หรือเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา

หลังจากนั้นจึงจะรับประทานอาหารค่ำในเวลาต่อไป

ถือเป็นการจัดงานเลี้ยงอาหารมื้อค่ำของชาวมุสลิม
ภายหลังจากที่ได้ถือสินอดอาหารระหว่างวันในช่วงเดือนรมดอน
จึงเป็นประเพณีที่มีความสำคัญทางจิตใจ

จะเห็นได้ว่างานเลี้ยงรับรองอาหารค่ำในในค่ำคืนนี้นะคะ
ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดีจากคณะทูตประเทศมุสลิม
รวมไปถึงพี่น้องชาวมุสลิมที่เดินทางมาเข้าร่วมกันเป็นจำนวนมาก

และส่งเสริมความเข้าใจอันดีไปโดยพร้อมเพลียงกันค่ะ
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

นั่นคือบรรยากาศที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ
ในการจัดงานเลี้ยงละสินอดโดยกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วก็มีทูตจากประเทศมุสลิมนั้นเดินทางมาร่วมงานกันอย่างคึกคักนะครับ